ลำบากมากค่ะเพราะว่าเหนื่อยใจค่ะเพราะไม่ลง แรก

สองก็คืออยากที่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด
ถ้าเราแบบร่างกายสุขภาพแข็งแรงเราก็จะมีแรงที่จะแบบ
ทำอะไรต่ออะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อยากจะปฏิวัติตัวเองใหม่หาอะไรทำหลังจากที่แม่เสียไปแล้ว
ก็เออหาอะไรมาทำใหม่ดีกว่าอะไรอย่างนี้
แบบปฏิวัติชีวิตใหม่อะไรอย่างนี้
ลองดูสักตั้งนึงอะไรอย่างนี้

ในกี่เดือนเนี่ย ขออนุญาตถามว่ามันจากเท่าไหร่ จากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
จาก แปดสิบเจ็ด ค่ะ จนตอนนี้เหลือประมาณ หกสิบ
ระยะเวลาเท่าไหร่ พฤษภา

ที่ที่เขาตรวจเรื่องกล้ามเนื้อไขมันต่างของเราเนี่ยค่ะ
เขาก็บอกว่าคุณตั๊กคุณตั๊กสูงประมาณเนี้ย
คุณตั๊กต้องลงมาอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อจะได้กระฉับกระเฉง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณบุญชัยมีส่วนไหมที่ทำให้เราต้องลดน้ำหนักขนาดนี้ คือ
ก็ตั๊กก็บอกกับคุณบุญชัยนะคะว่าตั๊กจะลองดูกับตัวเองสักตั้งนึง
ลองทำอะไรที่มันแบบท้าทายดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกกับพี่เขาตลอดนะคะว่าพี่เขาก็บอกดีดีทำเลย
เพราะว่าตอนที่แม่ป่วยตั๊กก็เหมือนมึนกับชีวิตเหมือนถูกเหมือนถูกชีวิตตบหน้านิดนึง
แบบเศร้านิดนึงไม่ได้ดราม่านะแต่ว่ามันเหมือนกับมีหลายอย่างในชีวิต
ที่แบบมันทำให้ตั๊กแบบ รู้สึกว่าหาอะไรทำดีกว่าอะไรอย่างนี้
ที่แบบปฏิวัติตัวเองดูแล้วจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตดูลองเอ้ยเราลดความอ้วนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนแม่ตั๊กยังอยู่แม่ตั๊กพูดเสมอว่าอยากให้ตั๊กผอม เพราะว่า อยากเห็นตั๊ก
อยากเห็นตั๊กผอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดูแลควบคู่กับคุณหมอยังไง
ก็ไปตรวจค่ะทุกเดือนนะคะก็มีแบบว่ามีพูดคุยกับคุณหมอมีพูดคุยกับทางโภชนาการแล้วก็พูดคุยกับทางด้านกีฬาด้วยค่ะ
ก็คือโภชนาการนี่ก็พูดถึงเรื่องของของการทานอาหารตรวจกรุ๊ปเลือดทานตามกรุ๊ปเลือด
ทางคุณหมอก็จะตรวจไขมันดีไขมันไม่ดีกล้ามเนื้อเท่าไหร่สูงเท่านี้ต้องมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเอาออกอีกเท่าไหร่ทานไขมันดี
โภชนาการก็จะโยนมาว่าเออคุณต้องทานไขมันดีไขมันดีมีอะไรบ้างก็มีรายละเอียดดังนี้อะไรอย่าง
แล้วก็ไปกับเรื่องของทางกีฬาทางแบบว่าการดูแลตัวเองว่าเลือดกรุ๊ปโอต้องออกกำลังกายยังไง
พอลดน้ำหนักลงมาได้ประมาณ ห้าถึงสิบ โล แล้วก็เริ่มวิ่งเหยาะๆอะไรอย่างเงี้ย
พอลงมาอีกสักพักนึงก็วิ่งเลยวิ่งประมาณ ความความหัวใจประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยแปดสิบหรือร้อยหรือร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยให้ให้
แต่อย่าหยุดนะถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยก็แบบว่าจ๊อกอยู่กระโดดกระโดดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เคยเคยเคยเคยทานยาบล็อก

เพื่อจะทานข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะเพราะว่า
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ลงมือที่จะทำเองด้วยแล้วให้คุณหมอช่วยอย่างเดียว
มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีทุกอย่างแล้วก็ต้องทำด้วย
ก็คือก็เหมือนกับร่วมกันแต่ว่าที่สำคัญคือพอออกกำลังกายแล้วเห็นผลชัดเจน
แล้วก็ ร่วมกับคุณหมอด้วย

ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบก็เลยดูแบบ
ติป่ะ ผอมไปเหรอ ไม่ค่ะ อันนี้ ไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่คือจริงเราเคยคิดเหมือนกันค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่แบบว่าสิ่งแรกที่แบบว่า
สิ่งแรกที่มันจะช่วยให้เราได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือก็อย่างที่หมอบอกเบสิกเลยก็คือ
ลดอาหารลดอาหารลดอาหารพูดมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนขอนิดนึง
ผ้าต้องเปลี่ยนไซส์ทั้งตู้เลยไหม

ใช่ค่ะเปลี่ยนไซส์ก็พยายามลดลดไซส์ลงแล้วก็ก็เอาไป
แต่ว่าเราก็แบบเราก็ต้องใช้ทุนมาซื้อมาซื้อเสื้อผ้าใหม่เนาะ
เราก็ต้องขายเสื้อผ้าเก่าอะไรแทนที่จะให้เขาแทน
อะไรอย่างนี้ก็ต้องนิดนึง
ถามถึงประเด็นที่ตั๊กให้สัมภาษณ์ว่าแบบเคยมีเรื่องจะเลิกรา กันถึงขั้นจะอยากจะเลิกกับ คนก็เลยจับประเด็นตรงนั้นว่า

ทุกคนอาจจะ โฟกัสมานิดนึงว่าเอ้ยมีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยหรือ เปล่า เหมือนที่เราไปออกรายการอ๋อ อืม
คือเขาพูดคุยเพราะว่าเราออกรายการนะคะ
เขาก็จะมีเรื่องพูดคุยถามเราว่าเออแบบว่ามี
มีช่วงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าแบบอะไรอย่างนี้ช่วง
ช่วงชีวิตคู่เป็นยังไงมีอุปสรรคไหม
เราก็จะตอบไปว่าเออก็มีบ้างเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตามที่

มันเคยหนักหนาถึงขั้นแบบอยากจะเลิกลากันเลย
คือคำว่าชีวิตคู่มันก็ต้องมีบ้างอะค่ะเพียงแต่ว่า
แล้วแต่ว่าพอพี่เขาถามมาแล้วก็ตอบ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครถามก็ไม่มีใครอยากจะพูดอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าคำว่าชีวิตคู่ก็ต้องมีอุปสรรคอะค่ะ
แบบว่าเราพอเราเพิ่งแต่งงานก็จะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักอะค่ะ
คือประเด็นหลักก็คือแค่เล่าให้ฟังเฉยอะค่ะ
แสดงว่ามันเป็นความรู้สึกแรกในช่วงที่แต่งงานใหม่

มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้คิดว่าจะเลิกจริงด้วยอะค่ะ
มันก็เป็นแค่ความคิดเด็กอะไรอย่างนี้ว่าแบบ
แต่ว่าพอเรามามองเห็นความเป็นจริงแล้ว
ก็เราก็รู้แล้วว่าเออเรามันก็คือเขาเรียกว่าอะไรชีวิตคู่

สีสัน จริงๆทุกวันนี้มีทะเลาะมีอะไร

เพราะว่าด้วยความที่เราแบบไปโฟกัสเรื่องลูกเรื่องอะไรด้วย

พี่คุณบุญชัยดีกับตั๊กมาตลอด

เขาก็ยังแบบ ไม่เคยบอกว่าเฮ้ยเธอ ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยแบบ

เขาก็รักตั๊กด้วยตั๊กด้วยความเป็นตั๊กอะ
เขาคือไม่เคยว่าตั๊กอ้วนเลย
แล้วตอนนี้ผอมแล้วเขาว่าไงบ้าง เขาชมไหม

มีตบรางวัลไหมฮะ?

หมายความว่าอะไรอะหมายความว่า

ไม่มีไม่มีผอมก็ผอมไปอยากผอมเอง
ผอมอย่างนี้จะกลับมาเซ็กซี่อีกเปล่าคะ โอ้ไม่ค่ะไม่

เหมือนเมื่อก่อนอยู่ไหมจ๊ะ

เพราะตอนนี้เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเองด้วย
เลี้ยงลูกเอง
ก็มี plan อยู่ว่าอาจจะกลับมาทำรับงานเบื้องหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดูที่โอกาสและความความจังหวะความเหมาะสมของบทด้วยค่ะเพราะว่า
บางทีเราไปอยู่กองนานเนอะทิ้งลูกคนเดียวอยู่กับพี่เลี้ยงมันก็รู้สึกนิดนึงเนอะว่าเออลูกเป็นไง
มีบ้างค่ะแต่ว่าตั๊กตั้งใจจะเลี้ยงข้าวหอมเอง
เพราะว่าด้วยความที่ตั๊กรู้สึกว่า

เป็นห่วงอะไรมากที่สุดครับจริงๆแล้วเขาตรงนี้ลูกเขาโรงเรียนอาจจะต้องเปล่าหนึ่งแล้วเราต้องปล่อยให้เขาได้ไปไปสู่โลกของเขาบ้าง

ความเป็นแม่เนี่ยตอนตอนตั๊กยังไม่เป็นแม่

แม่ตั๊กจะพูดตลอดว่าห่วงตั๊ก

ห่วงทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งเวลาเขาวิ่งแล้วบอก

เห็นปะเออมีแผลใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่

สนมากค่ะเดี๋ยวพาไปหาค่ะวันไหนพาไปหาที่ออฟฟิศเลยค่ะ ค่ะ
พี่อยากลื้ออะไรเป็นพิเศษไหมคะเดี๋ยวให้เขาช่วยลื้อค่ะ
ใช่ค่ะเขาลื้อเก่งมากค่ะพี่
ถ้าพี่อยากจัดของใหม่นะพี่ชวนข้าวหอมไปเลยค่ะ
เดี๋ยว จะเข้าแบบเหมือนเข้าวงการหรืออะไรไหมครับ
ก็แล้วแต่เขาเลยค่ะถ้าเขาชอบแล้วก็สนับสนุน
มีแววยังในทางไหนบ้างครับน้อง
ยังไม่เห็นนะคะช่วงนี้ยังเพิ่งแบบเหมือนสี่ขวบพี่
เห็นมีโพสต์ถ่ายรูปกับคุณแม่ อ่าอ่า
ก็บอกเขาเอามือล้วงกระเป๋า อะไรอย่างนี้บ้างอะไรบ้าง
ก็มีบ้าง เพราะถ้าไม่สอนเลยเขาก็จะแบบ
ปล่อยแบบธรรมชาติเลยไงบางทีเราก็อยากให้ลูกเราแบบ
เราชอบชอบถ่ายภาพชอบอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็จะแบบอ่าลองเอาลูกเป็นแบบ
งานในวงการบ้าง เออยังไม่มีนะคะยังไม่มี
ค่ะ ต้นหอมส้นลือ